เรามาถึงยุคที่เราจะต้องติดกล้องวงจรปิดส่องตู้รับบริจาคเอาไว้
เพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานอย่างดีนะครับ
อย่างน้อยก็เป็นเบาะแสให้ตำรวจเขาตามตัว
เพราะว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะ
คนร้ายแต่งชุดรายพลางทหารคล้ายทหาร

เข้ามากราบพระพุทธรูปแบบนี้แหละครับ
เอาเดี๋ยวดูว่าเขาจะทำอะไรแล้วควักอะไรออกมาฮะ
กล้องวงจรปิดนะครับภายในบริเวณวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ราชวรวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ

อายุประมาณสักสามสิบถึงสามสิบห้าปีได้
ผมสั้นเกลียนทีเดียวนะครับ
แต่งชุดลายพลางคล้ายทหารสวมหน้ากากอนามัยด้วย

เข้ามาไหว้พระในโบสถ์ทำที ไหว้อยู่หลายครั้งหลายทีเลยนะครับ
สบโอกาสปลอดคนเขาเอา มีดยาวครับ
ประมาณสักฟุตหนึ่งได้ที่พกมาในกระเป๋าเนี่ยฮะ
กำลังงัดตู้รับบริจาคอยู่ครับที่วางอยู่ข้าง
มองมองหาด้วยนะฮะว่ามีใครเห็นหรือเปล่า
วาดเอาเงินไปได้จำนวนหนึ่งครับจากนั้นก็เดินหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้นะครับ
หลังจากนั้นครับกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที
เขาใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งทีเดียวครับ
เห็นเขาอีกทีที่เชิงบันไดวัดนะฮะบันทึกภาพชายคนนี้ไว้ได้อีกครั้ง
ยืนอยู่ข้างรถแดง คาดว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาหนีครับ
กั้มฟ้าโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์ในจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อเป็นข้อมูลให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสครับ นะฮะ
เพื่อเป็นข้อมูลในการจับตัวคนร้ายเบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นทหารจริงหรือเปล่า
หรือว่าแค่แต่งกายมาเนียนอำพลางตัวนะครับ
ทางวัดก็แจ้งชุดสืบสวนสพภูพิงราชนิเวศ
ให้เข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุและท่านผู้กำกับสั่งเองเลยครับ
บอกว่าเอาตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ